เด็กชายวัยเจ็ดขวบกับเพื่อนอีกประมาณสามสี่คน
ไปเดินหาปูหาปลาหาสัตว์น้ำกันที่ริมคลองใต้สะพานค่ะ
ปรากฏว่าไปเจอกับสุนัขจรจัดเจ้าถิ่นเกือบสิบตัวนะคะ
วิ่งกรวนเข้ามาเห่าไล่เด็กตกใจก็วิ่งหนี
แต่เด็กเล็กกับสุนัขเด็กวิ่งหนีแน่นอน

เด็กคนนึงโดนกัดเสื้อล้มลงเด็กวัยเจ็ดขวบเนี่ย
แล้วก็โดนสุนัขจรจัดเกือบสิบตัวเนี่ย
รุมขย่ำพลุนไปทั้งร่างเลยนะคะ
คือเรื่องนี้ถูกเอามาเผยแพร่ในโลกโซเชียลนะฮะ
เนี่ยเขามาโพสต์เอาไว้มีภาพนิ่งด้วยค่ะ
เป็นรูปของเด็กชายที่ถูกสุนัขกัดเป็นแผลเวอะหวะ
ไปเกือบทั้งตัวนะคะเขียนข้อความบอกว่า
ฝูงหมาเกือบสิบตัวรุมกัดเด็กชายเจ็ดขวบ
ร่างพลุนไปทั่วตัวลำคอฉีกขาดโดยรอบ
ศีรษะมีบาดแผลฉีกขาดหูทั้งสองข้างขาด

ต้องใช้หมอหนึ่งคนพยาบาลสามคน
กู้ภัยอีกสองคนช่วยกันทำแผล
ไม่รู้จะเริ่มทำจากแผลไหนก่อนเลย

โอ้โหคุณหมอช่วยกันรุมทำแผลเลย

จนเด็กคงทนไม่ไหวสลบไปเลย
ใช่ค่ะร้องไห้จนสลบเลยนะคะ
ซึ่งญาติก็นำส่งโรงพยาบาลตะกัวทุ่ง
แล้วก็เตรียมส่งต่อโรงพยาบาลวัชิระภูเก็ตค่ะ

ที่บ้านท่านุ่นจังหวัดพังงานะคะ
คือญาติญาติเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
ไอ้หมาพวกนี้คือมันมีชาวบ้านเขาเอามาเลี้ยง

แต่พอโตมาก็ไม่รู้ว่ามันไม่น่ารักแล้ว
หรือว่าเลี้ยงไม่ไหวหรือจะเหตุผลอะไรก็ตาม
ก็ปล่อยทิ้งไว้ให้กลายเป็นหมาจรจัดนะคะ
ก็มาอยู่บริเวณใต้สะพานสารสิน

ใช่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็เลยไปตามเรื่องนี้นะคะ
ลงพื้นที่ที่จุดเกิดเหตุที่ใต้สะพานรักสารสินเลย
ก็เจอแก๊งหมาจรจัดแก๊งนี้ค่ะ
มันอยู่ที่ใต้สะพานหลายตัวเลยเห็นไหมเนี่ย

ระแวกดังกล่าวก็ยังจับกลุ่มคุยกันเรื่องที่เกิดขึ้นด้วย

ทีนี้ทีมข่าวไปเจอน้องปิ่นสุดาสอนพลวัยสิบสี่ปี

เดินเล่นหาปูปลาบริเวณริมคลองท่านุ่นใกล้บ้าน

แล้วก็มีดอนทรายก็เดินหาสัตว์น้ำกันได้ตลอดแนว
ระหว่างนั้นหมาจรจัดแก๊งเจ้าถิ่นประมาณสี่ถึงหกตัวเนี่ย
วิ่งจากริมฝั่งคลองออกมาเห่าแล้วก็ไล่
เด็กตกใจไม่รู้จะทำยังไงมากันหลายตัว

สุนัขวิ่งตามเลยแล้วมีตัวหนึ่งสีขาว
ล้มปุ๊บรุมปั๊บ
ร้องควนคลางขอความช่วยเหลืออย่างเจ็บปวดนะคะ

ก็วิ่งไปตามผู้ใหญ่อะค่ะ

แล้วหนูทำยังไงช่วยเด็ก ก็หนูก็ไปกัน

อย่าให้มันเข้ามาแล้วก็หนูก็แบกขึ้นหลัง

โอ้หมาตามมาอีก ใช่ตามมาไม่มันมันไม่ปล่อยเลย โอ้
แบบเหมือนกับล่อแร่แบบว่าไม่มีแรง

หลังผลัดกันพยายามเอาเด็กขึ้น
มาบนฝั่งแต่ว่าหมาก็ยังตามมาอยู่แล้วก็มีสองคนสองคนที่ไล่หมาแล้วก็อีกคนนึงแบกเข้ามาที่ฝั่ง อืมแล้วแล้วหมาพวกนั้น

ไม่ไปไหนทีแล้วก็หนูบอกว่าให้สอง
คนนั้นนั้น ไล่หมาก่อนแล้วก็หนูจะไปตามชาวบ้านมาช่วย แล้วก็เขาก็มาอุ้มแล้วก็พาไปโรงพยาบาล

โอ้โหเลือดอาบตัวเลยเพราะว่าคมเขี้ยว

ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่เด็กกลุ่มนี้โดนไอ้หมาแก๊งนี้ไล่
นะครับนายสมเกียจเผ่าจำรูนผู้ใหญ่บ้านบ้านท่านุ่นนะครับ
ผู้ใหญ่สมเกียจบอกว่าในหมู่บ้านมันมีสุนัขจรจัดเยอะเลย
ส่วนใหญ่เป็นสุนัขบางแก้วพันธสม

ครับพอมาอยู่ตรงนี้มันก็เร่ร่อนอยู่แถวนี้
อาศัยอยู่ใต้ถุนบ้านพักชาวประมงบริเวณริมฝั่งคลองท่านุ่น
ช่วงเช้ามันก็จะเดินหากินบริเวณริมคลองเป็นประจำ
ส่วนเด็กในช่วงวันหยุดนะครับแล้วก็หยุดเรียน
ก็มักจะออกเล่นแล้วก็หาปูหาปลา
บริเวณริมคลองท่านุ่นเป็นประจำเช่นเดียวกัน
ขณะที่นิสัยของสุนัขจรจัดกลุ่มนี้
คือมันดุไงครับมันชอบเห่าคน
หลายครั้งที่ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าถูกสุนัขกลุ่มดังกล่าวเนี่ย
ขโมยกัดกินไก่ที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ในบริเวณใกล้เคียง
ซึ่งตอนนี้ได้รายงานให้ทางอำเภอได้รับทราบมาตลอดนะครับ
แต่ยังไม่มีการแก้ไขปัญหา
ซึ่งอีกหนึ่งเรื่องสำคัญที่จะต้องมาตรวจสอบกันก็คือ
มันป่วยหรือเปล่าเป็นโรคหรือเปล่า
เป็นพิษสุนัขบ้าหรือเปล่านี่สำคัญนะฮะ
เมื่อวานนี้ประสุทธิ์จังหวัดพังงาก็เลย
ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองแล้วก็อาสาสมัครกว่าสามสิบคนนะคะ

เอายาสลบไปยิงแก๊งหมาจรจัดแก๊งนี้
เพื่อจะเอาไปตรวจสอบว่ามันเป็นโรคมันป่วยอะไรยังไงบ้าง
เริ่มจากไอ้ขาวก่อนเลยไอ้ขาวในหัวโจกเลย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพักพวกลูกกระจ๊อกของไอ้ขาวอีกสามตัว

ก็สามารถยิงยาสลบครบทั้งสี่ตัวใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ
ซึ่งทางประสุทธิ์จังหวัดพังงาก็บอกว่า
หมาจรจัดที่ไล่กัดเด็กเนี่ยมันก็ทำไปตามสัญชาตยานของสัตว์

ใครที่มีลักษณะอ่อนแอกว่าก็จะลงมือทำร้ายมันเป็นเรื่องปกติ

แต่วิ่งปุ๊บมันก็ไล่ปั๊บเลยนะคะ

อย่าไปเล่นอย่าไปแห่อย่างเด็ดขาด
แล้วถ้าดูแล้วเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามันนิสัยดุร้าย
หลีกเลี่ยงเลยไม่ต้องไปในแหล่งที่มันอยู่

หมาจรจัดทั้งสี่ตัวที่ยิงยาสลบไว้เนี่ยดูอาการสิบห้าวัน
ถ้ามันไม่ป่วยไม่ตายไม่เป็นโรคพิสุนักบ้า
ก็จะส่งไปให้ศูนย์ดูแลสัตว์จังหวัดภูเก็ตดูแลต่อไป
แต่ทีนี้นายอำเภอตะกัวทุ่งนายบัญชาธนูอินก็บอกนะคะว่า
แล้วก็จะให้สาธารณสุขเข้าช่วยเหลือเบื้องต้น
หาทางดูแลแล้วก็รักษาต่อไป
เพราะว่าดูแล้วเนี่ยน้องก็น่าจะต้องรักษาตัวอยู่พักใหญ่เหมือนกันนะคะ
แต่ว่าที่แน่เนี่ยอย่างที่บอกมันมีกฎหมายคุ้มครองสุนัขแหละ
แต่ถามว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ต้องดูแลเรื่องสุนัขจรจัดเนี่ย

ไปตามตัวเจ้าของที่ไหนเพราะมันเป็นหมาจรจัดไม่มีเจ้าของ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องมาดูแลเรื่องนี้ด้วย